รถบรรทุกอาหารสัตว์เบรกแตกชนรวดเดียวรถคันอื่นกำลังจอดติดไฟแดงกันอยู่

ภาพวงจรปิดจับภาพวินาทีรถบรรทุกอาหารสัตว์ครับ
เบรกแตกชนอัดก๊อปปี้รถทั้งหมดเนี่ยเสียหาย สิบเอ็ด คัน
มีทั้งกระบะมีทั้งเก๋งและมอเตอร์ไซค์
ภาพไกลตรงจุดนี้ว่ารุนแรงแล้วพอไปดูสภาพรถแต่ละคันแล้วโอ้โห
เละถูกอัดบูบี้เลยครับแล้วเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บสี่ตายหนึ่งนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับคือรถคันอื่นเขาจอดติดไฟแดงกันอยู่ครับ
สิบล้อบรรทุกอาหารสัตว์พุ่งชนอย่างแรง แล้วทำให้ชนอัดก๊อปปี้เป็นทอดๆไป
รถเสียหายทั้งหมด สิบเอ็ด คัน นี่คือรวมคันรถบรรทุกต้นเหตุด้วยนะฮะ
จุดเกิดเหตุคือสี่แยกห้วยชินศรีครับในตัวเมืองราชบุรี
ช่วง สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมาวันนี้ครับ ชาวบ้านที่ขี่มอเตอร์ไซค์ชื่อว่า
คุณสุวิชาดาอายุ สี่สิบหก ปี ขี่มอเตอร์ไซค์มาถูกชน
ร่างของเธอไปอยู่ใต้ท้องรถบรรทุกสิบล้อคันที่เขาขับมาชนนั่นแหละครับ
สภาพคือเห็นแล้วก็น่าสงสารมากครับ เจ้าหน้าที่ต้องนำรถอุปกรณ์ตัดถ่าง
ไปนำร่างออกมา คนขับรถบรรทุกคันก่อเหตุเนี่ย
บาดเจ็บชื่อว่านายอมรินครับนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ใกล้กันมีรถยนต์กระบะสี่คันเก๋งห้าคันมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคัน
พังเสียหายครับนี่นะฮะ รถทั้งหมดถูกรอยเฉียวชน
บางคันคือทั้งหน้ารถทั้งท้ายรถเนี่ยพังเละเทะไปหมดเลย
นอกจากมีคนตายหนึ่งคนแล้วมีคนเจ็บอีกสี่คนด้วยนะครับ
หนึ่งในสี่ก็คือคนขับรถบรรทุกอาหารสัตว์นั่นแหละ
ซึ่งส่งไปโรงพยาบาลแล้วคนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่า
ขณะที่รถเขากำลังจอดติดไฟแดงนะครับ

แล้วพุ่งชนท้ายรถที่เขาจอดอยู่แล้วอัดก๊อปปี้กันไป
จากนั้นรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบทันทีครับ
เบื้องต้นตำรวจเนี่ยทำบันทึกจุดเกิดเหตุเอาไว้แล้วเรียบร้อย
และตรวจยึดอายัดรถคันที่ก่อเหตุ
ส่งพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ส่วนคนขับเดี๋ยวถ้าร่างกายหายดีแล้ว

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปฮะ